โรสลินเนี่ยที่เล่าไปมันก็เกี่ยวกับเรื่องอาถรรพ์เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ
เรื่องที่ดิฉันเล่าให้ฟังต่อไปนี้ก็เกี่ยวกับความเชื่อเหมือนกัน
คือจากอาทิตย์ก่อนเราได้รายงานข่าว
กรณีศึกษานิเทศผู้หญิงที่จังหวัดระยองพบเป็นศพ
อยู่ที่สระน้ำข้างบ้านแล้วก็มีเชือกไนลอนผูกคออยู่ อ่า
ระหว่างนี้ก็กำลังรอเรื่องผลชนสูตรต่างอย่างละเอียดออกมา
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมในงานวันเผา
มันมีเหตุการณ์เกี่ยวกับความเชื่อเกิดขึ้น
เพราะว่าญาติเนี่ยเหมือนโดนเข้าสิง อ่า
แล้วเขาก็เชื่อกันว่าที่เข้ามาสิงเนี่ยคือศึกษานิเทศ
บอกด้วยนะบอกว่าตัวศึกษานิเทศถูกทำร้าย
อยากให้คุณผู้ชมอยากให้คุณโรสลินดูบรรยากาศในช่วงนี้หน่อยค่ะ

สองคน ผู้ชาย ผู้ชายเหรอคะ คนที่ตัวเองหักบอสา สองคนหนูไม่รู้ไม่ ไม่รู้จักมันเลย ไม่รู้จักมันเลยเหรอ มันเอาเชือกมัดคอ มันใส่เสื้อสีหยัง มองไม่เห็น เอาแล้วที่สุดสีกากีผู้ใดใส่ให้ มันใส่ มันโปะยา ตัวเองรู้จักบอสา
นี่ค่ะคุณผู้ชมผู้หญิงเสื้อสีขาวคนนี้
คือนางบุญช่วยอายุหกสิบปี
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับศึกษานิเทศผู้ตาย
ศึกษานิเทศผู้ตายคือนางมัชชากุณาคำอายุห้าสิบเอ็ดปี
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง

ว่าเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำในสระน้ำข้างบ้าน
ก็พอมันมีเหตุการณ์ว่าวิญญาณมาสิงร่าง

แล้วแม่เนี่ยนะแม่ของศึกษานิเทศก็คือคุณแม่บุญหนาอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเนี่ย
ก็มาพูดคุยเพราะว่าแม่ก็เชื่อว่านี่คือวิญญาณลูกสาว
มาพูดคุยสิ่งที่จับใจความได้เนี่ย
คือจากที่ ลูกพี่ลูกน้องเขาพูดออกมา
เขาพูดมาบอกว่าช่วงตีห้าของวันที่เกิดเหตุ
มีชายสองคนเข้ามาโปะยาสลบ
แล้วก็เอาเชือกมาผูกคอแล้วก็อุ้มไปทิ้งที่สระน้ำข้างบ้าน
คนในงานก็เชื่อไงว่าข้อมูลที่พูดออกมาเนี่ย
คือเป็นข้อมูลจากวิญญาณของศึกษานิเทศ
มาสิงร่างลูกพี่ลูกน้อง
คลิปนี้เกิดขึ้นตอนนั้นเป็นวันเผานะคะคุณผู้ชม
ลูกชายของศึกษานิเทศกำลังอ่านประวัติคุณแม่อยู่
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา
ที่วัดหนองสนมอำเภอเมืองระยอง

มีเพื่อนฝูงของผู้ตายมาร่วมงานกันเยอะ
แล้วพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นทุกคนในงานนี้ตกตะลึงนะคะ
ทีนี้ทางด้านลูกชายคนเล็ก
คือนายวรเมธกุณาคำอายุ สิบแปด ปี
บอกนะหลังจากมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ลูกชายก็เชื่อว่าวิญญาณแม่เข้ามาสิงร่างญาติในวันเผา
แล้วก็เชื่อด้วยว่าแม่โดนฆาตกรรม
หลังจากนี้ลูกชายบอกว่าเดี๋ยวจะรอผลการตรวจเลือด
ว่าไปเจอยาสลบด้วยหรือเปล่า

จะค้นหาความจริงเรื่องนี้ต่อไปว่าใครเป็นฆาตกร

เหตุการณ์นี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ตำรวจยังคงหาสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็หาเบาะแสของฆาตกรอยู่นะคะ